เรามาดูเรื่องความหวังของผู้ป่วยมะเร็งกันบ้างนะครับ

ชาวบ้านแห่กันไปที่วัดโบดที่ตำบลเมืองบางขลัง

มีการแชร์กันผ่านโลกโซเชียลนะครับ
ว่าสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งได้

จากกระแสข่าวในโลกออนไลน์
อ้างถึงสรรพคุณของใบอังกาบหนู

ล่าสุดที่วัดโบดตำบลเมืองบางขลัง

เดินทางมาขอคำปรึกษาพระครูพิพัฒน์สุตากร
เจ้าอาวาสวัดโบสถ์พร้อมกับเมื่อสักครู่นี้เห็นใบแล้วใช่ไหมฮะ

ใบและต้นอ่อนของต้นอังกาบหนู

เพราะว่าเป็นความหวังที่จะช่วยบรรเทาโรคมะเร็ง
ให้แก่ญาติให้หายจากการป่วยนะครับ
เพราะว่าข่าวในโลกออนไลน์มันออกไปเหลือเกินนะครับ
โดยพระครูพิพัฒน์สุตากรเล่าให้ฟัง
บอกว่าที่ทราบสรรพคุณของใบอังกาบหนูนั้น
เกิดจากพี่ชายของท่านป่วยเป็นมะเร็งหลอดลม
แล้วก็มีชาวพิศนุโลกคนหนึ่งนะครับ

บอกว่าให้ไปหาใบอังกาบหนูมาต้ม
ต้มน้ำดื่มเช้าเย็น
จะสามารถรักษาโรคมะเร็งให้หายได้
พระท่านก็เลยไปหาใบของต้นอังกาบหนูมาต้ม
แล้วก็หยอดน้ำผ่านทางท่ออาหารให้พี่ชายกิน
หลังจากนั้น สาม วัน แผลก็เริ่มดีขึ้น

ก็หายจากโรคมะเร็งฟังเสียงของพระครูหน่อยครับ
ตอนที่ไปเอาไปได้มาเนี่ย
ไปได้มาตอนที่พี่ชายป่วยเนี่ยเขาแนะนำให้ไปเอา

ก็ได้ข่าวคนใกล้ๆบ้านชื่อคุณโยมพี่ประคองอะ
เขาเป็นมะเร็งที่คอเหมือนกันเขากินหาย
นี่แหละครับก็เป็นเสียงของพระครูนะฮะ
ที่บอกว่าเอาไปใช้กับพี่ชายและพี่ชายหายนะครับ
เช่นเดียวกับนางอำนวยมาภูอายุ หกสิบสาม ปี
เป็นชาวบ้านไร่อำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ
คุณป้าท่านก็ยืนยันนะครับว่า
กินน้ำต้มใบอังกาบหนูมาตั้งแต่ปีห้าแปด
ซึ่งตอนนั้นต้องตัดหน้าอกข้างขวาทิ้งเพราะว่าเป็นมะเร็งนะครับ
หลังจากให้คีโมครบหกครั้ง
คุณป้าก็เริ่มกินน้ำต้มใบอังกาบหนูมาตลอด

พอไปตรวจที่โรงพยาบาลตามหมอนัด
ก็ไม่พบว่ามีค่ามะเร็งนะครับ
โดยต้นที่นำมาปลูกได้รับมาจากเจ้าอาวาสวัดโบสถ์นี่แหละครับ
แล้วก็มาขยายต่อปลูกทั่วไปแทบทุกบ้านจนชาวบ้าน
เรียกกันว่าต้นป่าช้าเหงานะครับ เก้ายอด ว่าเป็นมะเร็ง พอเป็นมะเร็งแล้วเขาก็ ผ่าตัดเลยผ่าตัดเหมือนเดี๋ยวที่นี่หมอเขาก็ว่า เป็นยาที่ว่าเขา มีคนเขาเข้าฝันเขาว่ามียานี้ที่วัดมหาบุญมีนะ ถ้ากินแล้วอะ เพราะว่า มันเป็นยาแก้แก้โรคมะเร็งกินแล้วเขาก็จะดีขึ้นหาย นะครับแล้วก็ที่ชาวบ้าน
เรียกกันว่าต้นป่าช้าเหงาเพราะอะไรรู้ไหมคุณคือไม่มีคน
เสียชีวิตไงใช่ทุกคนแข็งแรงดีนะครับ
ทีมข่าวไปสอบถามเรื่องนี้กับนายแพทย์สมศักดิ์
นุกูลอุดมพาณิชย์นายแพทย์สาธารณสุข

ก็เปิดเผยบอกว่าได้ให้ทางแพทย์แผนไทยเนี่ย
ค้นข้อมูลทางวิชาการ
ซึ่งมีหลายโรคที่บอกว่ากินแล้วหาย
ก็คงต้องเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
โดยในทางการแพทย์ยังไม่มีแหล่งข้อมูลไหนที่ยืนยันว่า
สามารถช่วยหรือว่ามีส่วนรักษามะเร็งได้จริงนะครับ
แล้วก็ขอให้คำนึงถึงปริมาณในการกินด้วยในการต้มทานด้วย
เพราะอาจจะมีผลกระทบต่อด้วยนะครับ
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อไตด้วย
นี่นะฮะก็เป็นความหวังของผู้ป่วยนะครับ
เมื่อวานพี่ทิเป้บอกว่าอะไรนะเพิ่งเอาไปปลูก

ผมว่ากินแล้วก็คงคือหวานเป็นลมขมเป็นยาอย่างนี้

กินสดห้าใบเขาบอกนะฮะสูตร

อาจจะเรียกว่าคุณภาพลดลงประมาณนั้น
สรรพคุณลดลง ใช่แต่ว่ากินเยอะก็มีผลเรื่องไตที่เหมือนคุณบุ๊คว่านะ
เพราะว่ามันกันกองทุกอย่างต้องตรวจสอบเหมือนกัน